ความสุขอีกอย่างหนึ่งของพวกเราคือการถ่ายรูป

แต่ว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีการถ่ายภาพมันเก๋มาก
ถ่ายภาพไปเนี่ยนะมันจะมีอะไรแปลกโผล่ออกมา
เขาใช้ฟิลเตอร์อะไรถ่ายภาพทำไมคุณยายถึงตกใจขนาดนี้

ไม่ใช่ บ่มี
นี่แม่ แม่หยังเจ็บ

นั่นไหมไม่หยังน่ะ นี่
อีหยังล่ะ อีหยังอะยายงงล่ะ มันหยังอะ
มันคืออะไรกันนะ ยังติดหน้ายาย
ยายก็เช็ดเอาสินะหลานก็ขำใหญ่เลย
ยายก็เช็ดอยู่นั่นแหละ โอ้ยสงสารยาย

ยายช่างไม่รู้เลยว่านี่คือเทคโนโลยีอันล้ำสมัยในการถ่ายภาพ

เป็นดอกไม้เป็นผีเสื้อเป็นเขาเป็นแมวเป็นอะไรก็แล้วแต่
มีหมดแปะหน้าแปะตาแบบนี้

ไม่งั้นก็แกะอยู่นั่นจนหน้าถลอกหมดแล้ว
ยายอาจจะงงนะคะแต่ก็เป็นความสุขของคุณหลาน
และต่อไปนี้ไม่แน่นะคุณยายอาจจะติดใจ

เตอร์อาจจะนั่งถ่ายภาพทั้งวันก็ได้

กระตรงกระต่ายอะไรอย่างนี้สักพักหนึ่ง
หลานกลับบ้านยายอยู่ท่านี้ ทั้งวันเพลิน

เอาเหรอ เต้นเต้นทั้งวัน แต่ไม่ได้ ไม่ไม่

ส่องทั้งวันเรียกกินข้าวก็ไม่กิน

กลัวจริงโตมาเป็นผู้ใหญ่มีปัญหา